ไปพบกับผู้เข้าแข่งขันคู่ต่อไปเลยค่ะเขาบอกว่าเขาเป็นคู่แฝดกัน
ไปดูสิคะว่าเขาจะเหมือนกันขนาดไหนค่ะคุณไซมอนและคุณจิ๊บโฟ
ปกติ ต้องบอกปกตินอนอยู่บ้านอย่างเดียวฮะไม่ได้ออกไปไหนเลย ไม่ได้เต้นมากี่นานแล้วคะ เนี่ย ค่ะนอนจนหลังเหลวที่นอนเป็นหลุมว่าอย่างนั้น เป็นหลุมเป็นบ่อ
เหมือนกันตรงไหนเนี่ย

ก็คืออย่างนี้ฮะต้องเล่าเล่าความเป็นมาก่อน
จริงๆเนี่ยผมกับน้องไซมอนเนี่ยเป็นคู่แฝดกัน
ผมเนี่ยเป็นแฝดพี่ นี่เป็นแฝดน้อง เหรอ

คุณคะ คุณไม่แบ่งเซลล์สูงให้เขาบ้างเลยเหรอคะ
มันมีที่มา มันมีที่มา
ระหว่างที่คุณแม่กำลังคลอดผมออกมานี้
ผมผม ระหว่าง นั้นเอง เป็นเด็ก ก้าวร้าวเป็นเด็กก้าวร้าวนิดนึง เป็นเด็ก อะ

ไม่ผ่านกล้องจุลทรรศน์ใดๆนะคุณผู้ชมคือ ขอสแกน กรรมคุณ ทั้งคู่ก่อน ดิฉันดูเองไม่ได้ดิฉันไปตามหมอปลามาก่อนได้ไหมฮะ ครับผม ใกล้เคียงอ่าอ่าครับผม
คือเรียกได้ว่าเราเนี่ยทำอะไรก็ จะชอบทำ เลยเหมือนกันติดตัวติดกันนะครับ ตัวติดมันใหญ่

ค่ะคุณจิปโป้และคุณไซมอนตกลงไม่ได้เป็นแฝดกัน

คุณไซมอนเนี่ยชื่อเป็นมายังไงฮะ
ไม่มีอะไรครับพ่อตั้งเฉยๆครับ อันนี้

แพมแพมแพมแพมแพม

ลูกครึ่งอะไรอะ คุณพ่อผมเป็นสวิตครับ ปลั๊กไฟครับผม เริ่ม โอ้แม่คุณแม่คุณล่ะ เอาล่ะวันนี้รายการของเรา รายการของเรา

จะรีบไปไหนพี่ยังไม่ได้เริ่มทายราคาเลย เฉพาะมุกก็กินเวลา
ไปนานมากแล้วคุณเป็นนักช็อปหรือเปล่าสองคน พูดถึงการช็อปแล้ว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

นะคำถามข้อแรกค่ะถามกันเลยค่ะ
ว่าของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดและของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านนู้น
ค่ะ มีเรื่องแล้ว มีเรื่องอะไรนะ

ตกใจ คุณจะบ้าหรือเปล่า น้าต้องเล่าให้ฉันฟัง เอ้าก็ ช่วย อยากฟังเหรอ
พอ เออ เรื่องอะไร เอาสั้นๆใช่ไหม มีเรื่อง สั้นพอไหม
แล้ว ระเบิด คุยกันเรื่องอ่าฮะ

เอ้า ผมมาถามน้าว่าน้าโวยวายทำไม

ให้ตายเถอะ นี่แก่ป่านนี้นะไปมีเรื่อง
แล้วถ้าเกิดน้าโดนใครเขาแทงตายขึ้นมาเนี่ย

ถ้าน้าเป็นอะไรไปอะครอบครัวลำบากไหม
โอ้เดี๋ยวพ่อเอาเลือดหัวออกก็ดีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่กูไปทำใครตายเนี่ยมันด่ากูขนาดนี้เนี่ย

มีเรื่องแบบนี้แล้วใครก็จะไปช่วยน้าได้
ยอดมนุษย์อะไรเนี่ย
มาแบบนี้มีหวังโดนแก๊งป่วนยำเละแน่
ช่วงหน้าหาแน่นอน

แล้วเราคือ ใบพลูใบพลู